ต้องติดตามข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ
เป็นพาดหัวเลยอุทาหรณ์คุณยายวัยเจ็ดสิบ
ก็ไปล้มล้มแล้วติดอยู่ช่องประตู
ใช่ค่ะติดอยู่อย่างนั้นแล้วคุณยายอยู่บ้านคนเดียวคุณผู้ชม

เดี๋ยวดูตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามจะไปช่วยคุณยาย

อยู่คนเดียวไม่มีล้มล้มเลยยะยาย ล้มเหรอ ล้มยาย ล้มเข้าไปอะเนาะ ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรหรอก ออกมาอย่างนี้ได้แล้วดึงอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย ดึงเอาหน่อยน้อยดึงหน่อย แล้วดึงดึงอ่ายืดออกไปหน่อย ติดแล้วไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว โอ้ยเนี่ยคุณผู้ชมถ้าไม่เห็นภาพข่าวนี้
เราเล่าแทบตายคุณผู้ชมอาจจะคิดภาพไม่ออก

ซอกประตูกระจกกับซอกประตูเหล็กมันยังไงกัน

ถ้าเกิดว่าประตูเหล็กทางขวาที่เจ้าหน้าที่เขาจับอยู่

มันจะบีบขนาดไหนแล้วคุณยายอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าความกว้างมันประมาณฟุตเดียวไม้บรรทัดเดียวเท่านั้นเอง
แล้วคุณยายติดค้างอยู่แบบนี้ไม่รู้นานแค่ไหนนะ

ใช่ค่ะบาดเจ็บสิเพราะว่ามีเลือดออกแล้วก็เลือดแห้งกรังแล้ว

พยายามช่วยคุณยายอยู่ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที

แล้วอาคารพาณิชย์นี้คุณยายอยู่คนเดียวด้วยค่ะ
ซึ่งอาคารพาณิชย์นี้อยู่ที่หมู่ สาม
ที่ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตอนเอาตัวคุณยายออกมาได้นะคุณ
ต้องตรวจตามเนื้อตามตัวก่อนคุณยายเจ็บตรงไหน
แล้วดูจังหวะที่จะต้องเอาประตูเหล็กนี้ออกนะคุณนะ
อยู่จะไปรูดประตูเหล็กเปิดเลยก็ไม่ได้อีก
เดี๋ยวมันจะหนีบคุณยายเดี๋ยวมันจะโดนเนื้อคุณยาย
ต้องค่อยเอาค้อนทุบแล้วก็ดึงออกมา
ค่อยเลาะทีละซี่ทีละซี่ออกมาแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วเอาตัวคุณยายออกมานะ

นี่แปลว่าเลือดออกนานสักพักจนมันแห้งแล้ว
แขนคุณยายเนี่ยมีรอยฟกช้ำมีแผลถลอกตามเนื้อตามตัว

สภาพอิดโรยน่าจะติดอยู่ในซอกนานหลายชั่วโมง
แล้วถามคุณยายคุณยายก็พูดไม่ค่อยจะชัด
แต่ก็จับใจความได้ว่าจะไปปิดประตูเหล็กม้วน
แต่คุณยายก็ไม่ค่อยแข็งแรงและพื้นที่ตรงนั้นมันแคบ
ล้มค่ะติดอยู่แบบนั้นนะคะ

อยากจะดึง
ดึงประตูบังตาดึงบังตา

โอ้โหเนี่ย
จะดึงประตูบังตาแล้วมันติดอะ

แล้วคุณยายเปิดประตูกระจกออกมาใช่ไหม

และช่วงระหว่างจะไปดึงประตูเหล็กปิด
ตรงช่องนี้คุณยายดันล้ม
ใช่ เออล้มอยู่ตรงซอกนี้
แล้วเนี่ยประตูกระจกมันก็ปิดเข้ามาไงคะ
มันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้มันแคบมากเหลือเกิน
นี่ยังโชคดีนะที่มีคนมาเจอคุณยาย

แต่คนที่มาเจอคุณยายเนี่ยค่ะคือผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่นิจจารีค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สามมาเจอ
แล้วก็บอกว่ายายเกียมเนี่ยแกอยู่บ้านคนเดียว
ตาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วก็จะหลงลืมด้วย
ญาติลูกหลานเนี่ยเคยจะรับยายเกียงไปอยู่ด้วยนะ
จะพาไปหาหมอแต่ยายเกียงบอกไม่เอาอะไม่เอา
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันไม่ให้ใครมายุ่ง
ญาติก็เลยอะยายบอกแบบนี้ก็เลยคอยส่งข้าวส่งน้ำแวะเวียนมาดูทุกวันนะ
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุนั้นญาติยังไม่มาค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมาถึงแล้วก็มาเห็นก่อน
ก็เลยรีบโทรแจ้งญาติแล้วก็โทรบอกให้กู้ภัย

ได้ยินเสียงดึงประตูเหล็กช่วงสักสามทุ่มกว่า

หลังจากนั้นเสียงเงียบไปมาเจออีกทีคุณ
สายของอีกวันนึงแล้วมันผ่านมาตั้งกี่ชั่วโมงตั้งแต่สามทุ่มกว่า

ถือว่าเขาพูดตรงเดียว
ครับครับ ตอนตอนเช้าถึงได้ได้ออกมาดูแกค่ะ เนี่ย

เห็นยายเกียงอยู่ในสภาพแบบนี้
ตอนแรกผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ช่วยยังไงจะดันจะผลักประตูก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะนี่ก็กำลังคำนวณเวลาอยู่
ถ้าเกิดว่าได้ยินตอนสามทุ่มแล้วมาเจออีกทีช่วงสาย
นี่แปลว่าเป็นสิบชั่วโมงเหมือนกันนะ

แล้วยายถึงบอกไงว่าคราบเลือดแห้งเกลอะกรังแล้ว

ตอนนี้เราก็เช็คไปนะคะอาการปลอดภัยแล้ว
แล้วเมื่อเช้านะคุณดิฉันเล่าข่าวไปตอนแรกอะ
บอกว่ากระดูกสะโพกของคุณยายหักแล้วขยับตัวไม่ได้
ปรากฏว่ากระดูกสะโพกคุณยายไม่ได้หัก
แต่ตอนนี้ค่ะทางญาติญาติเองก็กำลังประสาน

ให้คุณหมอช่วยดูแลรักษาดวงตาของคุณยายด้วย

แล้วก็บางทีก็จะหลงทิศมองไม่ค่อยเห็นน่ะนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยญาติบอกไม่เอาละ

ก็คงจะต้องเอาตัวยายเกียงไปดูแลอยู่ใกล้
อย่างน้อยมีลูกหลานอยู่ในสายตานะคะ
เพราะว่ายายเกียงแกก็อายุเยอะมากแล้ว

จำได้ไหมกรณีหนึ่งที่คุณยายแขนไปติดอยู่ตรงที่จับห้องน้ำ

กรณีนี้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้น
คุณลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่บ้านไม่มาเจอ